ที่สมุทรสาครครับ หนุ่มหึงโหดฮะขับรถไปแล้วก็รัวยิงจนหมดแม็ก
ยิงปืนใส่เสี้ยนหนามหัวใจฮะหลังจากนั้นครับอ้าว
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มได้แล้วปมเหตุเบื้องต้นก็มาจากความรัก
พิษรักแรงหึงปมชู้สาว คราบเลือดของผู้ตายครับ
โมงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภบ้านแพ้วครับในพื้นที่สมุทรสาครตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิง
ถนนคอนกรีตเส้นนี้อยู่ภายในซอยโรงหมูครับอำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร
เจอรอยคราบเลือดปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกบนพื้นห้าปลอก

ผู้ตายทราบชื่อคือนายณัฐวุฒิอายุ ยี่สิบห้า ปี เบญจเพสพอดิบพอดีครับ
มีบาดแผลถูกยิงที่ขมับขวาหนึ่งนัดที่คอหนึ่งนัด หลังอีกหนึ่งนัด
ตอนแรกหลังจากที่โดนยิงเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์พยายามพาผู้ตาย
ส่งโรงพยาบาลเพื่อจะยื้อชีวิตแต่สุดท้าย สิ้นลมครับ สอบถามพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย บรรดาตัวเองเพื่อนๆญาติญาติรวมไปถึงผู้
ช่วยกันจับปลาในบ่อที่เลี้ยงเอาไว้ช่วงที่กำลังจับปลากันอยู่เนี่ยนะฮะ
มีผู้หญิงโทรมาตามให้ผู้ตายออกไปรับบริเวณจุดที่พบว่าถูกยิงและมีคราบเลือดนั่นแหละฮะ
ผู้ตายเนี่ยขับรถออกไปสักพักหนึ่งมีรถเก๋งไม่รู้ว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไร
ขับมาจอดตรงที่เกิดเหตุแล้วก็เปิดประตูลงมาเดินไปหาผู้ตาย
และประโยคสุดท้ายก่อนที่เขาจะลั่นไกลรัวยิงก็คือมึงเจอกูแน่
ประโยคนี้ปั๊บรัวปืนใส่ไม่ยั้งฮะผู้ตายวิ่งหนีลงไปในบ่อน้ำ
พยายามจะเอาชีวิตรอดแต่ก็หนีไม่พ้นครับถูกยิงตาย
ฮะ ใช่ไหมเขาก็เปิดประตู แล้วเขาก็วิ่ง มึงเจอกู มันยิงเลย ปังปังปังปังเลย เออ เออ อืม ประมาณกี่นัด อย่างนั้นแหละ
ประมาณหกเจ็ดนัดอะ เนี่ยครับอันนี้คือพยานเขาบอกนะ
ได้ยินเสียงรัวปั้งเลยหกเจ็ดนัดเลยและล่าสุดคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ
จะได้ยินเสียงปืนที่ผู้ก่อเหตุกระหน่ำยิงรวมสามชุดชุดแรกสองนัดชุดที่สอง ห้านัดชุดหลังอีกแปดนัดรวมสิบห้านัดลองฟังฮะ

ยิงอะไรขนาดนี้ยังไม่หมดเลยสิบห้านัดอะค่ะ

ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ได้รับการประสานจากผู้ก่อเหตุเขาขอมอบตัวนะฮะ
นายปฏิพาณอายุ สามสิบ ขอมอบตัวพร้อมกับปืนของกลางขนาด เก้า มมครับ
และรถยนต์ที่ใช้เป็นรถยนต์สีดำครับ

เบื้องต้นจากการเปิดเผยของตำรวจ บอกว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากปมชู้สาวนั่นเองนะฮะ
ซึ่งทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ในที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแค้นขนาดนั้นเลยเหรอถึงได้รัวยิงเป็นชุดขนาดนั้นนะคะ
เราได้คุยกับเจ้าของบ่อปลาที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าตรงจุดใกล้เคียงเนี่ยมันเป็นบ่อปลาที่ชาวบ้านก็ชอบไปตกปลากัน
คือเจ้าของบ่อปลาเล่าบอกว่า ตอนแรกอะชาวบ้านทุกคนได้ยินเสียงปืนนั่นแหละ
แต่นึกว่าเป็นเสียงประทัด แต่เห็นคนก่อเหตุขับรถเก่งสีดำมาจอด
ใกล้กับรถผู้ตายถือปืนแนบตัวมาด้วย
พอเดินไปใกล้ปุ๊บก็ยิงใส่ผู้ตายทันที
ที่ยิงรัวเพราะว่าพอเปิดฉาดยิงไปปุ๊บเนี่ย
ผู้ตายกระโดดลงบ่อน้ำหนีตายค่ะ ครับ
ก็เลยตามไปกระหน่ำยิงซ้ำจนหมดแม็กซ์
พอยิงเสร็จก็ขึ้นรถแล้วกลับไปทางเดิมเลย คนที่อยู่ในบ่อปลาเขาจับปลากันอยู่นะ เขาก็ได้ยินเสียงก็
ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายรับโทรศัพท์ผู้หญิงคนนึง

เหมือนผู้หญิงขับรถเข้ามาแต่ว่ามาไม่ถูก
คนตายก็ขี่รถออกไปนะคะแล้วก็เห็นผู้หญิงเสื้อดำคนนึง
เนี่ยตอนนี้คือรถของผู้หญิงขับเข้ามาพร้อมกับผู้ตายนะคะ ครับ
เข้ามาได้แค่สิบห้านาทีรถเก๋งสีดำขับตามมาทันทีเลย
รถเก๋งสีดำเป็นของคนเกาะเหตุ
ขับตามมาจอดประชิดปุ๊บแล้วก็ก่อเหตุทันที
เล่าว่ายืนเล่นโทรศัพท์
ไม่เลย ไม่ช่วยเลย ก็คือปกติ ไม่ตกใจเลยทั้งทั้งที่เราเป็น แบบ
วิ่งกันมาคือตกใจมากก็คือแบบอุ๊ยโทรหาตำรวจอะไรอย่างนี้
แต่น้องคนนั้นก็คือเฉยมาก เนี่ยชาวบ้านบอกเท่าที่เห็นก็คือ
น้องผู้หญิงคนนั้นเฉยมากแต่เนี่ย ผู้ตายรับโทรศัพท์
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามา
ก่อนที่เก๋งแจ๊สสีน้ำเงินเห็นไหมคะมาแล้วน่ะ
ขี่ตามมาเลยแปดโมงสามสิบเอ็ดนาที ตามเวลา วงจรปิด เออ ขับตามมา
เอ้าไม่รู้จักกันแล้วแล้วยังไงเขาออกไปนำหรือบังเอิญ
แต่ขับตามมาใกล้ใกล้กันมากนะครับ นั่นน่ะสิแต่ชาวบ้านบอกก็งงนะ
เพราะว่าถามผู้หญิงว่ารู้จักไหมผู้หญิงบอกไม่รู้จัก
ไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้แจ้งอะไรเลยยืนไม่รู้ทำอะไรกับโทรศัพท์มือถือ
มีผู้หญิงสองคนนะคะที่เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
เขาก็ไปเยี่ยมคนก่อเหตุ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ารู้จักกับคนก่อเหตุเหรอ
ถึงได้มาเยี่ยม ผู้หญิงก็บอกว่าเป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ผู้หญิงเสื้อสีดำบอกเป็นเพื่อนผู้ก่อเหตุผู้หญิงเสื้อสีแดงบอกเป็นเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุ
แต่พอถามรายละเอียดว่ารู้จักกันมานานไหมอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย
กลายเป็นว่าทั้งสองคนนะคะปฏิเสธที่จะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น นี่นะฮะทีเนี้ย

สีดำคันนี้นะญาติญาติเนี่ยไปเยี่ยมคนก่อเหตุที่ห้องควบคุมตัว
หลายคนปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล มีคุณลุงคนหนึ่งเขาบอกว่าคนก่อเหตุเป็น
หลานเขาเอง ลุงไปคุยมาไปถามมาแรงจูงใจเห็นว่าก็คนตายไปเป็นชู้กับ
แฟนของหลานหลานก็เลยโมโหแล้วก็เครียดเป็นอย่างมากครับ
ใช่ใช่ อ๋อแต่ว่าเคยเตือนแล้วเหรอ เตือนโอ้ยเตือนหลายรอบแล้ว แล้วเมียปฏิพันธ์คนไหนใช่น้องเสื้อดำ
ใช่ใช่คนที่เดินไปแล้ว เขาเขาเตือนกับคนตายนะ
เรื่องของชู้สาวด้วยใช่ไหมฮะส่วนผู้หญิงอีกสองคนที่มิ้นเล่าให้ฟังเบื้องต้นบอกว่า
กับเสื้อแดงอะ ไปเจอตัวแล้วเขาก็แบบไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นรถแจ๊สสี

ผู้กำกับการสพบ้านแพ้วบอกว่าสอบปากคำคนก่อเหตุแล้วเขาสารภาพว่าปมเหตุคือเรื่องชู้สาว เลิกกับแฟนสาวได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนครับคุณผู้ชมฮะแต่ยังอยู่บ้านเดียวกัน
ผู้ตายเนี่ยมาติดพันกับอดีตแฟนของเขาแม้จะเลิกกันแล้วแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันด้วยความหึงหวงก็เลยติด จี พี เอส เอาไว้ที่รถดังนั้นดูวงจรปิดอีกครั้งตอนที่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายขับเข้ามา
หลังจากนั้นก็มีแจ๊สสีน้ำเงินขับตามมา

นี่นะฮะช่วงประมาณแปดโมงกว่าเนี่ยนะฮะ
พอขับเข้ามาเสร็จแล้วไปถึงสระน้ำจุดที่เกิดเรื่อง
แป๊บเดียวก็ได้ยินเสียง
รัวยิงอย่างต่อเนื่อง

หลังจากนั้นช่วงเก้าโมงห้านาทีครับ
ก็คาดว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้ตายเนี่ยถูกยิงเสร็จแล้ว
เก๋งสีน้ำเงินขับออกไปจากซอยที่เกิดเรื่องครับ
มีเพื่อนของคนตายอยู่บนรถ
ขับรถเพื่อจะพาคนตายไปส่งที่โรงพยาบาล

จะสามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ และ ใช่ครับ แล้วก็มีหญิงสาวเจ้าของรถนั่งอยู่บนรถด้วยนะฮะ นี่ขับ ไปละ
เขาเลยรู้หมดเลยไงฮะ ว่ารถเนี่ยไปไหนยังไงบ้าง ดังนั้นพออดีตแฟนขับไปถึงที่เกิดเหตุ อ๋อ ค่ะ
ไปเจอผู้ตายเขาก็เลยตามมาแล้วก่อเหตุรัวยิงหมดแม็กได้ทันทีครับ นี่ฮะ
เบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะฮะ
พรุ่งนี้จะส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครต่อไปครับ
ตำรวจก็ต้องขยายผลด้วยนะคะว่าเอ๊ะสรุปแล้วตกลงยังไงรู้จักไม่รู้จักกันแบบไหนนะคะ